คุณผู้ชมที่จะไปเที่ยวภูทับเบิกที่เพชรบูรณ์จากนี้ไป

ที่เคยไปนอนพักรีสอร์ทสุดแสนสบายนะครับ

รื้อถอนรีสอร์ทที่ผิดกฎหมาย

ตามคำสั่งฉบับที่ สามสิบห้าทับสองพันห้า
ซึ่งเบื้องต้นมี สิบเก้า แห่งด้วยกัน
ใน สิบเก้า แห่งนี้มีเพียงแค่ สอง แห่งนะครับ
ที่ปฏิบัติถูกต้องตามกฎเกณฑ์และกติกา
ที่มีการติดประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับ
กรมป่าไม้สนที่กำลังกับทหารและฝ่ายปกครอง
เข้ารื้อถอนรีสอร์ทจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ที่ถูกสารพิพากษาสั่งให้รื้อถอน
เพื่อคืนความสวยงามให้แก่ภูทับเบิกดังเดิมครับ
อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับนี่ก็คือภาพบรรยากาศ
ขณะที่ทุบรื้อถอนทำลาย
เป้าหมายแรกคือโรงเตี๊ยมรีสอร์ทเป็นหนึ่งในสิบเจ็ดแห่ง
ที่เจ้าหน้าที่นั้นนำป้ายประกาศไปติดแจ้งเตือนครั้งสุดท้าย
หลังเคยแจ้งเตือนให้รื้อถอนไปแล้วหนึ่งครั้ง
เมื่อไปถึงพบว่ามีพนักงานและช่างรับเหมา
กำลังลื้อถอนบ้านพักบางส่วนแล้วนะครับ
โดยนายกุลพัฒน์พัฒนชัดรุ่งรุษเจ้าของ
นำเอกสารแสดงกับเจ้าหน้าที่ว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม

ก่อนที่จะมีประกาศรื้อถอนนะครับ

นอกจากนี้เจ้าตัวแจ้งว่าได้ยื่นเรื่องต่อสารปกครอง

พร้อมถามหาความรับผิดชอบหากมีทรัพย์สินเสียหาย
ขณะที่นายชลทิศสุรสวดีอธิบดีกรมป่าไม้ยืนยันนะครับ
ว่าปฏิบัติทุกอย่างตามหน้าที่
ฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านอธิบดีครับ ทุกขั้นตอนจะมีการตรวจนับและตรวจเช็คนะครับของมีค่าทุกอย่างนะครับจะถูกบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะครับไม่ต้องกลัวว่าสิ่งต่างๆเนี่ยจะเกิดการสูญหายหรือเกิดความเสียหายเนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้มีการวางแผนไว้อย่างรอบคลุมแล้วครับ
หลังเจรจาเจ้าหน้าที่จึงตัดกระแสไฟฟ้ายึดมิเตอร์
เข้าสำรวจทรัพย์สินภายในรีสอร์ทนะครับ
จากนั้นก็บันทึกภาพทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวเป็นหลักฐาน
ก่อนจะดำเนินการลื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง
ล่าสุดนี้เจ้าหน้าที่ได้ตัดไฟฟ้ารีสอร์ทครบทั้ง สิบเจ็ด แห่งแล้ว
ส่วนโรงเตรียมรีสอร์ทเจ้าหน้าที่คาดว่า
จะใช้เวลาลื้อถอนอีกประมาณสองวัน

จะนำไปเก็บไว้ที่ค่ายพ่อขุนบางกลางหาว
กองพันทหารม้าที่ ยี่สิบแปด อำเภอหล่มสักต่อไปนะครับ